ภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวร้องไห้น้ำตาหยดในงานแต่งงานของตัวเอง

งาน ไม่มีป้ายไม่มีป้ายชื่อบ่าวสาว
ชุดเจ้าสาวหาเองตอนตีสอง
ก็ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้น

ไม่มีอะไรมีดอกไม้โครงขึ้นมาให้วงกลมนึงเท่านี้ค่ะ

ความทรงจำสีเทา หก พฤศจิกายน
เราสองคนกลับขออภัยที่งานแต่งครั้งนี้ไม่ราบรื่นสวยงามอย่างที่ตั้งใจเอาไว้

แถมยังถูกปัดความรับผิดชอบต่อค่าเสียหายด้วย
เจ้าสาวคุณสิรินภาเธอเล่าบอกว่า

คอนเฟิร์มวันแต่งงานคือหกพฤศจิกายน

เป็นชุดขาวเขียวชุดเจ้าสาว
ร้านบอกจะตัดให้ใหม่ชุดไทยและชุดราตรี

ก็เลยเอาไฟล์ภาพมาให้ช่างอีกร้านแต่งให้
เสียเงินค่าแต่งภาพเพิ่มอีก

ร้านมาจัดงานเอาชุดไทยมาให้ลองหนึ่งชุด
ส่วนชุดราตรีที่บอกว่าจะหามาให้

และชุดไทยก็ไม่ใช่ชุดเดียวกับที่เข้าไปลองด้วย
สุดท้ายแก้ไขสถานการณ์ด้วยการ

เช่าชุดไทยกับชุดราตรีตอนตีสอง

ไม่มีไปตามที่ตกลงกันไว้

ได้อย่างนะสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นเห็นไหมคะ
ชื่อป้ายอะไรไม่มีสักอย่างหนึ่งโอ้โหเขาบอกว่าครอบครัวนะ
หวังและอับอายมาก ฟังเสียงเจ้าสาวหน่อยค่ะ ทั้งเราทั้งพ่อแม่เราคือมันเสียความรู้สึก

มันเสียหน้ามันทุกอย่างอะค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ได้แค่

หลังงานแต่งผ่านพ้นไปออร์แกไนซ์
ส่งข้อความมาขอโทษบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ค่าเช่าชุดไม่ช่วยออกนะ เพราะว่า organi
เลือกไม่ใส่เอง เจ้าสาวบอกว่าได้จะไปแจ้งความสภบ้านแกลมนะคะ เราได้คุยกับเจ้าของ organize ด้วย

เปิดร้านมาเป็นสิบปีไม่เคยผิดพลาดเลย
แต่ขอชี้แจงแบบนี้ว่าหนึ่งไม่ได้ทิ้งงาน

ชุดบ่าวสาวมันไม่พอดีกับตัว

ร้านก็เอาชุดอื่นประมาณหนึ่งร้อยชุดให้เลือก

ก็อย่างที่บอกลองฟังคำชี้แจงของเขาหน่อย

ด้วยการคืนมัดจำสองหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็จะจัดทุกอย่างให้ฟรี

แต่ว่าเราอยากจะบอกทุกคนว่า
มันคือความผิดพลาดทางการทำงาน
เราไม่ได้เทตามข่าวที่เขาออก อืม อะก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายถ้ามีความผิดพลาดจริงๆยังไงก็ลองเจรจากันดูแล้วกันนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะงานแต่งงานอะเขาแต่งครั้งเดียว เขาวาด หวังไว้ อืมนะคะ ครับ มัน one lifetime อะครั้งหนึ่งในชีวิต อืม